ขยี้ตาสามทีคิดว่าพรีเวดดิ้ง

พรีเวดดิ้งเมเจดิฉันเห็นแบบนั้น

ขนาดไหนเดี๋ยวไปส่องพร้อมกันค่ะ
เห็นภาพแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าคู่รักสุดฮอตเม

ไม่ใช่พรีเวดดิ้งฉันก็คิดว่าอะไรนะ

เออพระนางเข้าคู่กันฟิตติ้งอย่างนั้นนะคะ

เพราะว่าชั่วโมงบินผ่านงานถ่ายแบบคงสูงมาลิฟต์แล้วล่ะ
แต่โปรดสังเกตที่นักเตะอนาคตไกล
ถ้าไม่รู้ว่ามีอาชีพเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ
ดูหน้าตาแววท่าทาง

เนี่ยจะไปโผล่อยู่ในนิตยสารหรือว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษอะไร ยังไม่บอกนะยังไม่ เฉลย แต่แฟนคลับ อุบไว้ก่อนเหรอ
ก็ไม่สนใจเข้าการลุ้นว่าเมื่อไหร่ถ่ายกันมาขนาดนี้แล้ว
บอกมาเถอะว่าจะเป็นข่าวดีอะไรหรือเปล่า

สละโสดเลยก็ดีนะคะคู่นี้
ไม่เว้นแม้แต่เพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงอย่างเป้ยปานวาด

ดูแล้วมันแบบมันดูว่ามันเป็นพรีเวดดิ้ง

ยังไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน